ส่วนที่เชียงใหม่ก็มีถนนที่ไม่เหมือนใครอีกเหมือนกัน
เขาบอกว่าตีเส้นแบ่งจราจรแปลกไม่เหมือนใคร
ถ้าไม่ใช่คนแถวนี้มีงงแน่นอนไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเส้นนี้คุณผู้ชมค่ะคือผู้สื่อข่าวก็ขับรถไปตามหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่ตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
จุดเชื่อมต่อถนนที่มีความแปลกตาเดี๋ยวเราจะเห็นการตีเส้นจราจรที่มันไม่
เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋ อ
แล้วอย่างนี้ต้องไปทางไหนต้องหักซ้าย อะต้องออกซ้าย
จะเข้าเลน คนละอบต แบ่งกันทำเป็นช่วง
ช่วงอบตนี้เล็กหน่อยไอ้ช่วงอบตนู้นกว้างหน่อย ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นเป็นความแปลกนะคะพื้นที่บ้านท้องฝาย ผมเดา
ถนนหกเมตรอีกฝั่งหนึ่งกว้างเจ็ดเมตรทั้งสองมามาเจอกันพอดี
มันก็เลยไม่เชื่อมกันคือถนนมันใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ
ฝั่งด้านแคบเนี่ยถ้าไม่รีบเบี่ยงซ้ายก็จะกลายเป็นขับรถ
คร่อมกลางเส้นทันทีเห็นไหมคะถนนมันกว้างกว่า
ถนนมันกว้างกว่าเลนมันก็เลยต้องแบ่งครึ่งไงมันก็เลยไม่เท่ากัน
เนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นถนนที่แปลกกว่าที่อื่นนะคะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านท้องฝ่ายเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งเตือนให้ลูกบ้านทุกคนใช้รถใช้ถนนด้วยความระวัง
ใครที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางนะคะก็ต้องดูดีหน่อย
แต่เขาบอกอย่างนี้เห็นที่ผ่านมาอย่างนี้ก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าก็เป็นปัญหาที่ทางหมู่บ้านก็ไม่ได้นิ่งเฉย
เขาบอกว่าเสนอโครงการผ่านเทศบาลตำบลริมเหนือ
ขอขยายความกว้างถนนไอ้ตรงที่แคบนะคะ
เพื่อที่จะได้มาขยายถนนถ้าอนุมัติแล้วเนี่ย
ถนนก็จะได้เท่ากันตลอดเส้นทางค่ะ
เออก็แปลกดีเนอะ
พอมันถึงช่วงที่แบบถนนกว้างก็ต้องเปลี่ยนเลนกันหน่อยค่ะ